จากเหตุไฟไหม้เนี่ยดูอุบัติเหตุหน่อยเป็นเหตุสยองเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นแถวเดอะมอลล์ท่าพระเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คือรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อเป็นรถยาวใช่ไหม

ปรากฏว่าตอนที่ขับอยู่เนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่ลุงกับป้าขี่มา
พยายามจะแซงแล้วแทรกตรงกลางค่ะ
สุดท้ายนะโดนรถพ่วงทับโอ้โหแล้วป้าโดนทับแบบครึ่งตัว
ส่วนคุณลุงทับหัวเข่าลงไปขาดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะทั้งสองชีวิตที่อยู่

คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไร
คือรถพ่วงเขาจอดติดไฟแดงอยู่

แล้วทีนี้อีกคันก็จอดข้างอยู่ติดไฟแดงเหมือนกัน
แต่รถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงคุณป้าเนี่ย
แทรกตรงกลาง แล้วก็มาแทรกอยู่ระหว่างตัวพ่วงทั้งสอง ค่ะ

และท้ายที่สุดรถพ่วงกำลังเคลื่อนที่
ก็เลยโดนล้อข้างหลังของลูก พ่วงเนี่ยทับไปแบบนี้ครับ

เจ้าหน้าที่ต้องไปพยายามเร่งช่วย
คุณลุงถูกทับขาขาขาดส่วนคุณป้า

ใช่แล้วท้ายที่สุดคุณป้าก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
เพราะว่าสนบุคโลก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะคะ
พ่วง ยี่สิบสอง ล้อเนี่ยทับคนมีคนได้รับบาดเจ็บ

มันคือใกล้กับปากซอยรัชดาพิเศษสิบห้า
ที่ดาวคนองธนบุรีนะคะ
ที่ถนนรัชดาพิเศษคือจะมุ่งหน้า
ไปตรงข้ามแยกตลาดพลูค่ะ
ทีนี้จุดตรงนั้นมันเป็นถนนสองเลนคุณผู้ชม
มีการทำทางเป็นอุโมงข้ามแยกด้วย

เตอร์ไซค์มาแอบอยู่ตรงนี้

แต่ว่าด้านหลังที่เป็นลูกพ่วงเนี่ยค่ะทับอยู่แล้ว

มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านี่ช่วงท้ายนี่พังยับเบาะรถหลุดเลยนะคะ

คุณลุงคนขี่เนี่ยคือลุงชัยยุทธ์เสมาเงินอายุห้าสิบปี

แล้วก็สภาพคือขาด้านซ้ายตั้งแต่หัวเข่านะ
จากการโดนทับเนี่ยโอ้โหแหลกเละไปหมดเลยค่ะ
กู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าคุณป้าคุณป้าบุญเกื้อพัวสื่อ

ใช่ค่ะแล้วคุณป้าซ้อนท้ายลุงมานะ
ซึ่งสภาพของคุณป้าตั้งแต่เอวลงไปโดนทับหมดเลยค่ะ

ส่งโรงพยาบาลทหารเรือป้าเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ฟังสองคน
คนแรกเนี่ยก็คือคนขับรถบรรทุกพ่วง
กับอีกคนนึงเป็นรอปภที่เห็นเหตุการณ์ครับ
ฝั่งคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะคะก็คือนายศิลาชินเกิด
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นขับมาปกติเลย
แต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาแล้วมาแทรกช่วงกลางระหว่างรถบรรทุก อ่าฮะ

แทรกตรงนั้นเข้ามาอยู่ระหว่างตู้ระหว่างตัวพ่วงพอดีค่ะ
ทีนี้พอรถมันเคลื่อนก็เลยทับมอเตอร์ไซค์เลยนะ

ใช่ค่ะอีกคนนึงคือรอปภ.
รปภเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นรถติด
แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์เบียดเข้ามาระหว่างกลางของรถบรรทุกพ่วง
ช่วงนั้นนี่โอ้โหเห็นว่ารถพ่วงทับแล้วนะ
รีบวิ่งไปบอกคนขับรถพ่วงหยุดหยุดหยุด

เอาเดี๋ยวฟังรอปภก่อนแล้วเดี๋ยวให้ฟังคนขับรถพ่วงค่ะ

ก็เขาก็ขยับพอดีไงแล้วมอเตอร์ไซค์ก็เบียดเข้าไปข้างในเลย
แต่ว่ามอไซค์เนี่ยโดนรถเฉียวก่อนไหมหรือชนก่อนไหม

ก็เหมือนแบบขยับไปพร้อมกันอะพี่
ระหว่างที่เราเห็นเนี่ยมอไซค์อยู่ระหว่างตรงไหนครับ
ตรงกลางพอดีเลยครับมอเตอร์ไซค์เขาก็แทรกมาพอดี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

คือถ้าเป็น รถเล็ก อย่าเข้าไปใกล้รถใหญ่เด็ดขาดเลยนะคะต้องระวัง
งั้นอาจจะเกิดความสูญเสียแบบนี้

ป้าที่เป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
ส่วนคุณลุงที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็ขาขาดนะคะ
ทีนี้ทางตำรวจที่สนบุคโลเนี่ย
ก็ต้องสอบปากคำฝั่งคนขับรถบรรทุกพ่วงด้วย
เบื้องต้นก็นัดนะให้ทางรถบรรทุกพ่วง
เข้าไปพิสูจน์หลักฐานให้เข้าไปให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหารถบรรทุกพ่วงนะคะ